ไปต่อกันเลยก็แล้วกันค่ะไปที่เหตุการณ์อุบัติเหตุนะคะ

บรรทุกมะพร้าวเขาบอกว่าไปชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วง
อยู่ที่ถนนเพชรเกษมเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ภาพแบบน่ากลัวคุณผู้ชมดูสภาพ
ดิฉันไม่อยากใช้คำว่ารถละสภาพซากรถ
แล้วคนที่ติดอยู่ในรถดูสิคะเลือดอาบหน้าเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เองพยายามบอกว่ารอนะรอนะแล้วก็พลเมืองดีก็ลงมาช่วยด้วยนะคะ
คือต้องช่วยตัวเขานำตัวเขาออกมาจากรถก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ
อยู่บนถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบ้านลาดเพชรบุรีค่ะ
รถกระบะคันนี้เขาบรรทุกมะพร้าวเขาบอกเป็นมะพร้าวผ่าซีกแช่แข็ง
แล้วปรากฏว่าไปชนอัดท้ายกับรถบรรทุกพ่วงสภาพนี่อย่างพังยับเยิน
คนที่ติดอยู่ในรถมีด้วยกันสามคนนะคะ
สภาพคนเจ็บอย่างที่เห็นเลือดไหลอาบใบหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะคะ
นำตัวคนเจ็บออกมาทีนี้เนี่ยทุลักทุเลจริงๆกว่าจะเอาออกมาได้เนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ
สุดท้ายนำตัวคนเจ็บออกมาได้ ทราบชื่อก็คือนายอนุชาลาพรอายุ สี่สิบสอง ปี
นางสาวอรวรรณหอมพกาอายุสี่สิบสองเหมือนกันเป็นชาวอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์
ส่วนอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมคะอันนี้น่าเศร้าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเป็นผู้ชายตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะ
สอบสวนมาก็ทราบแบบนี้ว่า รถกระบะเนี่ย กำลังเอา มะพร้าวนี่แหละค่ะ ผู้หญิงหนึ่งผู้ชาย สอง
ที่บรรทุกมาจากอำเภอทัพสแก่จะไปส่งที่สมุทรสาคร
มาถึงตรงจุดนั้นชนท้ายเข้ากับรถพ่วงอย่างแรงกระบะก็อย่างที่เห็นพังยับเยินมีคนตายด้วยนะคะ
รถพ่วงก็ขับออกไปจอดห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหลายกิโลแต่ตำรวจบอกว่าไม่พบตัวคนขับรถพ่วงแล้ว
เดี๋ยวจะสอบสวนคนเจ็บตอนนี้ต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้น
และเดี๋ยวต้องไปดูว่าเอ๊ะคนขับรถพ่วงเกิดอะไรขึ้นยังไงมาหาข้อเท็จจริงกันต่อไปเนี่ยรถจอดอยู่แบบนี้นะคะ
คนขับไปไหนต้องตามหากันต่อ ใช่ค่ะ